ชัดข่าวเที่ยงในวันนี้เริ่มกันที่ข่าวสำคัญเลยนะคะ
เป็นการไปพบว่ามีสาวไทยกว่า หนึ่งร้อย คน
ถูกหลอกไปขายตัวที่สหรัฐอเมริกา
ซึ่งทางการสหรัฐเองนะคะได้แถลงผลการจับกลุ่มคนไทย สิบสอง คน

เป็นขบวนการส่งหญิงไทยนับร้อยคนไปค้าประเวณีทั่วสหรัฐเลย
ใช่ครับพฤติกรรมของขบวนการนี้คุณผู้ชมครับ
เขามีการหลอกให้ทำสัญญาเงินกู้ประมาณหนึ่งล้านถึงสองล้านบาทต่อหนึ่งคนครับ
แล้วก็หลอกว่าจะพาไปทำงานสุดท้าย
พาไปขายบริการทางเพศเพื่อใช้หนี้ครับ
นายแอนดริวลูเกอร์อายการในรัฐมินิโซต้าของสหรัฐระบุว่า
สามารถจับกลุ่มคนไทย สิบสอง คนและชาวอเมริกันอีก ห้า คน

ไปเกี่ยวข้องในการจัดหาล่อลวงหญิงไทยนับร้อยคนจากกรุงเทพ
ไปยังสถานบริการทางเพศอาบอบนวดและอพาร์ทเมนต์ต่างหลายเมืองของสหรัฐนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นลอสแองเจลิส ลาสเวกัส ฟินิกซ์ แอตแลนตา มินีมินีอาโพลิส วอชิงตัน และก็ดัลลัสนะครับตั้งแต่ปี
ผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นถูกตั้งข้อหาสมรู้ร่วมคิดกระทำการค้าประเวณี
สมรู้ร่วมคิดบังคับใช้แรงงาน
สมรู้ร่วมคิดในการฟอกเงิน
และสมรู้ร่วมคิดในการปลอมแปลงวีซ่าเข้าสหรัฐในจำนวนผู้ต้องหาจับกลุ่มชาวไทยได้ สิบสอง คน
รวมไปถึงนางสุมาลีอินทรทองอายุห้าสิบห้าปีครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าเครือข่ายในเบลเยี่ยม
ถูกจับกลุ่มตัวได้ที่ประเทศเบลเยี่ยมเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้สหรัฐก็กำลังดำเนินการขอให้ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน
และเชื่อว่ามีอีกสี่คนยังคงหลบหนีและมีเครือข่ายในประเทศไทยด้วยครับ
ทางด้านอายการเปิดเผยนะคะว่าผู้หญิงที่ถูกล่อลวงค้าประเวณีมาจากครอบครัวที่ยากจนค่ะ
พูดภาษาอังกฤษได้เพียงเล็กน้อย มีหลายรายที่พูดไม่ได้เลยนะคะ
หลอกเหยื่อว่าพวกเธอจะไปมีชีวิตที่ดีกว่า
โดยบอกว่าจะช่วยจัดหาวีซ่าและเดินเรื่องเข้าสหรัฐให้แลกกับการทำสัญญาหนี้ประมาณ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทถึงสองล้านหนึ่งแสนบาท
ในระหว่างที่พวกเธอเป็นหนี้นะคะจะตกอยู่ในสถานะทรัพย์สินขององค์กรจนกว่าจะใช้หนี้หมดและถูกข่มขู่ว่า
หากพยายามหนีกลับทางครอบครัวในประเทศไทยจะได้รับอันตรายค่ะ
อายการกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่านี่เป็นเหมือนการค้าธาตุในยุคใหม่เลยนะคะ
ผู้หญิงไทยที่ถูกส่งมาทำงานต้องค้าบริการ
ทางเพศหลายชั่วโมงต่อวันสัปดาห์ละเจ็ดวัน
กับเงินเพียงเล็กน้อยที่ต้องนำไปใช้หนี้ก้อนโต
บางรายค่ะถูกส่งเวียนไปตามเมืองต่าง
ถูกหลอกว่าให้ทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกเพื่อให้ดึงดูดลูกค้าให้ได้มาก
ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการทำศัลยกรรมก็จะถูกบวกทบไปกับหนี้ก้อนเดิมค่ะ
สื่อท้องถิ่นของสหรัฐก็ได้เปิดเผยว่าบรรดาผู้ร่วมขบวนการสัญชาติไทยทั้ง สิบสอง คน

โดยตัวการหรือว่านายใหญ่นั้นในเบลเยี่ยมเป็นหนึ่งในนายใหญ่ครับ
อีกหลายรายที่เป็นเจ้าตัวของเหยื่อเป็นเจ้าของตัวเหยื่อค้าประเวณี
แล้วก็คอยเก็บรายได้จากการขายบริการ
จากนี้ก็ยังมีอีกสามคนทำหน้าที่เป็นนายใหญ่ประจำบ้านครับ
ที่มีสามรายทำหน้าที่ลงโฆษณาหาลูกค้า
ตารางงานให้กับเหยื่อไปพบกับลูกค้า
แล้วก็จะคอยโอนเงินกลับไปให้นายใหญ่อ้างว่าเป็นเงินจ่ายหนี้คืน
โดยเหยื่อจะไม่มีโอกาสได้จับเงินของตัวเองเลยนะครับ
จากทิพย์ที่ลูกค้าให้เพียงเท่านั้น
จากนี้ก็มีอีกห้ามรายทำหน้าที่ดูแลเรื่องของการฟอกเงิน
แล้วก็ช่วยขนย้ายเหยื่อเวียนไปตามเมืองต่างในสหรัฐ

เวลาได้รับอนุญาตพิเศษให้ออกไปจากบ้านไปรับแขกนอกสถานที่
นายอเล็กคูเจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนพิเศษกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐ
แสดงความเชื่อมั่นว่าการจับกลุ่มในครั้งใหญ่ครั้งนี้จะส่งผลต่อการดำเนินการของเครือข่ายดังกล่าวอย่างแน่นอนครับ